ไปดูข่าวนี้ เอ๊ะพื้นที่ฉะเชิงเทราเป็นเขตปกครองพิเศษหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ได้ตั้งข้อสงสัยเอง
เพราะว่ามีเพจหนึ่งเขาตั้งข้อสงสัย
หลังจากที่เขามีการแชร์เรื่องราว
ห้างใหญ่ห้างหนึ่งในฉะเชิงเศร้า

ทำไมเปิดให้บริการลูกค้าแทบทุกโซน
ดูสิประชาชนไปเดินห้างกันอย่างสนุกสนาน
ใช่แล้วก็คือคนเขามีการแชร์ภาพบางคนไปนั่งกินสุกี้สบายใจเลยค่ะ
นี่ฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ
ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเซา

และกินอาหารอยู่ภายในห้างสรรพสินค้า
โดยบอกว่าห้างแห่งนี้เปิดทุกโซนจริง
ยกเว้นโรงหนังคนแห่ไปเดินเล่นกันสนุกสนาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดไปไหนครับ
เขาไม่ได้ถามครับด้วยความสุภาพแบบนี้นะ

หรือนี่คือเขตปกครองพิเศษหรืออย่างไร
แต่เอาจริงคือดิฉันก็รับรู้มาตลอดนะว่าห้างเนี่ยเขาจะเปิดให้บริการ
เฉพาะร้านอาหารกับโซนร้านขายยา
แล้วร้านอาหารนั่งกินที่ร้านไม่ได้จะต้องซื้อกลับมาทานที่บ้าน
หรือสินค้าที่มีความจำเป็นเท่านั้น
คือตอนนี้เราอยู่ภายใต้พรกรฉุกเฉินละหนึ่งนะ
ภายใต้ประกาศและคำสั่งของจังหวัดละสองนะฮะ
แต่ทีนี้ห้างดังห้างนี้เปิดได้ยังไง
ในวันหยุดแถมให้ประชาชนเข้าไปกินข้าวในร้านได้ด้วยนะครับ
พอข้อความนี้เผยแพร่ออกไปหลายคนก็บอกโอ้เปิดได้ยังไง
แต่หลายคนก็บอกเอ๊ะหรือว่าเขาเปิดโซนจำเป็นเท่านั้น
แต่ทีนี้ในเพจเขาก็ชี้แจงเพิ่มขึ้นบอกว่าอันนี้มันเรื่องจริง
และไม่ใช่ภาพเก่าด้วยคุณ มันเป็น นี่วันที่ ห้า เมษายน สองพัน
คือวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ให้ดูบรรยากาศกันสดเลยนะครับ
หลังจากที่ทางเพจดังเขาออกมาโพสต์เรื่องนี้ไว้
ได้โพสต์บอกแบบนี้บอกว่าในอำเภอเมืองฉะเชิงเซา

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้ออกตรวจและให้คำแนะนำในการปฏิบัติ
ตามคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
เพื่อสร้างความอุ่นใจให้ชาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
และลูกค้าทุกท่านนะครับ
แล้วก็ ทางโรบินสันเองก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่ง
คณะกรรมการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบ
ในพื้นที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเซา
แล้วก็มีการโพสต์ พร้อมกับโพสต์อื่น
เป็นภาพเจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดจุดต่าง
ภายในศูนย์การค้าแห่งนี้ด้วย
แต่ทีนี้มันไม่พ้นในการที่คนในโลกโซเชียล
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคุณคือหลายคนพอรับทราบเหตุนี้
ก็มีการถามว่ามันเกิดขึ้นวันที่ห้าเมษายนจริงหรือเปล่า
ถ้าวันที่ห้าเมษายนจริงมาอยู่ภายใต้พรกรฉุกเฉินใช่ไหม
แต่ทีนี้ไปจับโป๊ะได้อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคุณ
คือเมื่อวานเนี่ยเพจคนรักฉะเชิงเซาเลยนะ
เขาดันไปถ่ายคลิปไปไลฟ์คุณไปไลฟ์ที่โรบินสันฉะเชิงเซาจริง
ช่วงประมาณห้าโมงเย็นแล้วเขาก็ไลฟ์ให้ดู
ตอนแรกเขาเหมือนจะแบบเข้าข้างทางผู้ว่านะคุณ
ว่าร้านรวงต่างที่ในห้างก็เปิดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
คนก็ไม่ได้เยอะอย่างที่เพจดังเขาออกมาแฉ
ก็เดินไปเดินมาตามร้านอาหารแต่ดันเดินผ่านร้านสุกี้ดัง
แล้วก็พบว่าร้านสุกี้ดังมีการเปิดให้ประชาชน
เข้าไปนั่งทานอาหารในร้านสุกี้ได้แบบโต๊ะเว้นโต๊ะ
คนที่เข้าไปดูไลฟ์ก็บอกเอานี่แหละโป๊ะเลย
ไหนบอกร้านอาหารให้เฉพาะซื้อกลับเท่านั้นยังเปิดให้เข้าไปอีก
เรื่องนี้ร้อนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เพราะว่าช่วงสิบโมงที่ผ่านมานะฮะ
ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเซาก็โพสต์ว่า
ได้ปิดให้บริการร้านอาหารก็เฉพาะจะให้สั่งกลับเท่านั้น
ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ข้อมูลของวันที่ หก เมษายน
และก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซานายประพีผ่องบุภกิจ

จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ได้
แต่ห้ามจัดให้มีการนั่งรับประทานอาหารภายในร้าน
อนุญาตให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปรับประทานนอกห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า และร้านขายปลีกขนาด ร้านขายปลีกเท่านั้น
ใครฝ่าฝืนคำสั่งนี้มีความผิดมาตรา ห้าสิบสอง พรบโรคติดต่อ สองพัน
ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และเป็นความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานด้วยนะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังผิดมาตรา สิบแปด พรกสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้า
ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่คือประกาศของผู้ว่าราชการฉะเชิงเซาออกมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ
แต่หลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วที่เปิดไปเมื่อวานนี้ล่ะผิดไหมต้องย้อนไหมย้อนเอาความผิดไปไหม